คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ
ต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
ติดตามได้จากรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ คุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ
สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

คุณผู้ชมครับหลายพื้นที่เมื่อวานนี้
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างฝนตกอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
บางจุดบางพื้นที่ตกทั้งวันทั้งคืน
สิ่งที่ตามมาก็คือความหนาวเย็นที่จะมาเยือนนะครับ

คงเป็นพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
มีเมฆปกคลุมค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับมีการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกไล่ยาวลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก
จะพบว่าตอนนี้กลุ่มเมฆสองกลุ่มใหญ่ที่ก่อนหน้านี้เราจับตากัน

เป็นกลุ่มเมฆที่ก่อตัวจากดีเปรชั่นในบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดีย
ล่าสุดตอนนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นไปบริเวณอ่าวเบงกอตอนบน

ก่อนหน้านี้ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
เมื่อวานนี้ก็ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

การที่เคลื่อนที่ออกไปแบบนี้ก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวลดลง
แต่กลุ่มเมฆที่น่าสนใจคือกลุ่มนี้นะครับ
เป็นกลุ่มเมฆที่เกาะตัวในบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีลักษณะการเคลื่อนตัวไปทางฝั่งตะวันตก
ก็คือเคลื่อนตัวขึ้นอ่าวไทยของเรา
เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ
อย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมแล้วครับว่ากลุ่มเมฆกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ
ว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นกลุ่มเมฆที่มีการ
ดูดหมุนวนเอาความชื้นเอากลุ่มก้อนเมฆเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้จึงมีการเหนียวนำเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
เข้ามาสู่จุดศูนย์กลางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนที่ต่อไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะถล่มในวันพฤหัส
แต่ว่าวันนี้จากความแรงของกลุ่มฝนดังกล่าวรวมไปถึงมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมา
จึงทำให้การคาดการณ์นั้นเร็วกว่าปกติหนึ่งวันนะครับ
เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้กลุ่มฝนจะค่อยเคลื่อนที่เข้าประชิดตามแนวชายฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
สังเกตสีเหลืองคือบริเวณฝนตกหนักนะครับ
ค่อยเขยิบเข้าไปปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
การว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมีฝนตกหนักในพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยเคลื่อนที่ออกสู่ทะเลอันดามันในช่วงกลางดึกคืนนี้
จากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วเนี่ยนะครับ
ยังมีพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนบนบางจุด
บางพื้นที่อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับ

หลังจากวันนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่าท้องฟ้าเมืองไทยของเราค่อนข้างโล่งนะครับ
ปริมาณฝนลดลงเนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมานะครับ
ดันให้ความชื้นนั้นถอยร่นลงไป
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตาเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าหากมวลอากาศเย็นแผลลงมาแบบนี้
มีมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
มีการพัดลงมาปกครุมเมืองไทยของเราติดต่อกัน ห้า วัน
รสุมฤดูฝนอ่อนกำลังลง
เราก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ

และแน่นอนนะครับนี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม
สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะหน่อยนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

อกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก
อาจจะเป็นพื้นที่ที่ยังมีโอกาสเกิดฝนตกในระยะวันสองวันนี้อยู่นะครับในขณะที่บริเวณทางตอนบนหลัง
วันนี้เป็นต้นไปฝนจะลดลงนะครับจะสังเกตว่าท้องฟ้าค่อนข้างโล่งส่วนสถานการณ์คลื่นนะครับสี เขียวๆเหลืองๆคือบริเวณที่มีคลื่นสูงนะครับจะสังเกตว่าคลื่นสูงนั้นเคลื่อนที่เข้ามาประชิดติดตามแนวชายฝั่งอันดาฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางในช่วงค่ำนี้นะครับ

ใครที่จะทำกิจกรรมกลางทะเลนะครับ
เรือเล็กที่เจาะจากฝั่งต้องระวังหน่อยนะครับ

นี่คือภาพรวมสถานการณ์คลื่นสถานการณ์ฝน
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้เองเนี่ยนะครับ

เหนียวนำเอามวลอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบน

แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ในพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นมีอากาศเย็นหนาวในช่วงเช้านะครับ
ยอดดอยยอดภูอุณหภูมิตอนนี้เป็นเลขตัวเดียวแล้ว
แต่ว่ากำลังนั้นยังไม่แรงพอที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งได้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องจับตามองนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนอากาศค่อนข้างแปรปวน
ตอนเช้าอากาศหนาวเย็นตอนกลางวันแดดค่อนข้างร้อน
อาจจะมีผลต่อสุขภาพร่างกายได้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละภาคในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ก่อนนะครับ จากการตรวจสอบในวันนี้โอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพิจิตรกำแพงเพชรแล้วก็ตาก
ส่วนภาคอีสานครับโอกาสการเกิดฝนวันนี้ลดลงมาเหลืออยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดชายภูมินครราชสีมาบุรีลำสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนวันนี้ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นอยู่ฝั่งตะวันตกเช่นเดียวกัน จังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรี
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
เหลืออยู่แค่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่วันนี้มีในบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูล
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตร
อย่างที่ได้บอกไปนะครับอยู่ในพื้นที่ที่
มีโอกาสที่จะได้รับอิทธิพลจากกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ดังนั้นโอกาสเกิดฝนวันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับ
อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
ส่วนช่วงระยะเวลาในการตกจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ช่วงบ่ายในวันนี้จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆดำเกิดขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
ฝนมีโอกาสตกวันนี้ในช่วงค่ำเป็นต้นไป

ฝนวันนี้อาจจะมีลักษณะเป็นฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่านนะครับ
ดังนั้นการใช้ชีวิตการเดินทางสัญจรตามจุดต่าง
ในช่วงค่ำวันนี้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็น
และนี่คือการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ